มันเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม เลือก มันก็ไม่มีแล้วมันมาฉี่ที่งั้นอะ มันเมาป่ะ

เห็นบอกว่านี่นักข่าวเราเขียนมาให้
เติมทุกอย่างจนมันเต็มจัดเต็มแน่นเอียดเต็มที่

อาจจะมีสารเคมีในร่างกายอะไรมาหรือเปล่า

เออแล้วก็เลยไปทำพฤติกรรมแบบ

แล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้จะไม่เห็นไงว่าข้างหน้าคืออะไร
โดนบังหมดคุณผู้ชมฮะเกิดรถใหญ่
เบรกเอี๊ยดเบรกกระทันหันขึ้นมาทำไงอะ
ชนเต็มนะพี่โอ้ต้องระวังด้วยครับ